ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
ราวัยร้อง
ราวัยร้อง

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้
เพลงนี้สาวนาสั่งแฟนของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
และสุดยอดน้องร้องไม่ผิดเลยนะครับ
ตอนนี้มีเงินอยู่สองหมื่นในกระเป๋า

สวยหรูน่าจะไปได้อีกสักหนึ่งเพลงก็

เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับที่ราวัยบอกเราไว้
อยากได้เงินเอาไปสู้ชีวิตเป็นต้นทุน

โอ้โอ้โอ้โอ้
แหม

จะสู้หรือจะ
ครับ

นะครับ

โทรหาคนรู้จัก โอเค แผ่นที่หก

ตอนนี้เหลือได้ฟังเพลงต้นฉบับกับเพลงเก่งนะครับ
แผ่นที่สามเพลงเก่ง ได้ฟังต้นฉบับ

ได้ฟังเพลงต้นฉบับอยู่แผ่นที่ห้า
แผ่นที่สามได้ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
เพลงเก่งของราวัยเพลงอะไรครับที่ให้รายการไว้

นี่ถ้านับเป็นศิลปินนี่เป็นรุ่นคุณทวดได้เลยนะ

ครูที่โรงเรียนเอามาสอนร้องค่ะ
อืมแล้วเราก็ชอบเลย

ราวัยจะต้องร้องเพลงนี้เป็นเพลงที่สาม
ถ้าทำได้ สี่หมื่นบาท
และยังมีสิทธิ์ลุ้นต่อในเพลงต่อไป
มีสิทธิ์เปิดฟังก่อนก็ได้ว่าจะสู้หรือจะหยุด

แม้แต่คำเดียวสองหมื่นที่มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่นบาท

มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขารักไปไกลใจก็ยังนึกวัน
วัน นี่อีกสักกี่วันถึง มา
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรม
เศร้า
ก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาคืนมามา
บอกเขาเถิดดินขาข้าคอย
อภัยเธอดิน ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย
จากรักที่ฟังลอย
อุ่นน้อยๆประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก
ถ้าเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ ให้ จม
แม่ไม่คิดเลยนะครับว่าจะได้ฟังเพลงนี้
สำเนียงของต้นฉบับเลยทีเดียวมาดูกัน ว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่
นะครับและสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
ราวัยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ก่อนจะประกาศเชิญ คุณแม่

เพราะว่าเพลงนี้มีความหมายมากทีเดียวนะครับ

เพลงที่สาม

ราวัยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน